เมื่อคืนที่ผ่านมามีอุบัติเหตุ
รถยนต์ชนรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
เหตุการณ์นี้ก็ทำให้สองสามีภรรยา

เสียชีวิตลูกสาวอายุห้าขวบก็บาดเจ็บ
ส่วนคนขับรถยนต์ที่ไปชนเขา

เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนโรจนะขาเข้า

ในพื้นที่ของตะบนคลองสวนพลู
อำเภอพระนครศรีอยุธยานะครับ

ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนายสามารถ
หวัดวาปีอายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นชาวสุรินทร์

ส่วนนางสาวชะอำจันละมูล
อายุสามสิบปีชาวสุพรรณบุรี

เด็กหญิงสุดาพรจันละมูล

ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเช่นกันนะครับ
ทั้งหมดโดยสารมากับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างนะฮะ
ซึ่งคนที่ขับรถยนต์ชนเนี่ยนะฮะ
ชื่อว่านายสุลักษณ์สุสะสิน
อายุยี่สิบแปดปีได้รับบาดเจ็บ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเช่นกัน

ด้านหน้าตัวรถนี่พังยับเยินเลยนะครับ

ข้าวของที่เป็นผลไม้กระจัดกระจายเกลื่อนถนนเลยนะครับ
ตำรวจที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุบอกว่า
จากการโทรศัพท์ติดต่อยาดผู้เสียชีวิต

ทั้งคู่สองสามีภรรยาแล้วก็ลูกเนี่ย
ตระเวนออกขายผลไม้ตามร้านอาหารช่วงกลางคืน
ก็ขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างไป
แล้วก็มีผลไม้ต่างนะครับ

เมื่อคืนนี้คาดว่ากำลังเดินทางกลับบ้าน
แล้วก็ถูกรถพุ่งชนจากด้านหลัง
หลังจากรวบรวมพยานหลักฐานสอบปากคำพยานแวดล้อมแล้วนะครับ
ทำให้สามารถวิเคราะห์เหตุการณ์ได้แบบนี้ครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวทำเป็นภาพกราฟิกให้ท่านเห็นนะครับ
รถยนต์คันเกิดเหตุนั้นขับมาตามถนนโรจนะ
ก่อนขึ้นสะพานต่างระดับอายุทยา

เส้นทางมุ่งหน้าเข้าเมืองก็ขับมาด้วยความเร็วสูง
แล้วมีพยานบอกว่าเห็นขับสายไปสายมาด้วย
มีอยู่จังหวะหนึ่งรถเก๋งคันนี้
ก็ขับรถแซงหน้ารถยนต์คันหนึ่งไป
รถคันนั้นก็กำลังขับขี่ในเส้นทางนี้นี่แหละ
แซงขึ้นไปบนสะพานต่างระดับอย่างรวดเร็ว
ไปถึงจุดเกิดเหตุเป็นช่วงทางลงสะพานต่างระดับ
รถเก่งก็พุ่งชนรถจักรยานยนต์พ่วงข้างของครอบครัว

ซึ่งขี่อยู่ในเลนซ้ายชนเข้าอย่างจัง
จนทำให้สองสามีภรรยาเสียชีวิต
แล้วลูกสาววัยห้าขวบได้รับบาดเจ็บ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณระวีการแก้ววิจิต
ไปสอบถามความคืบหน้าคดีกับภูมิกับการสพพระนครศรียุธยานะครับ
โดยบอกว่าตำรวจสอบปากคำคนขับรถยนต์คู่กรณี
แล้วก็ตรวจวัดแอลกอฮอลเบื้องต้นไว้แล้ว
แต่ตอนนี้ต้องรอให้คนขับรถเก่ง
แล้วก็เด็กห้าขวบที่ประสบเหตุอาการดีขึ้น
จะสอบปากคำอย่างละเอียดเพิ่มเติมอีกครั้ง
ในส่วนของเด็กก็ได้ประสานไปยังสหวิชาชีพ

ส่วนในจุดเกิดเหตุนั้นไม่มีกล้องวงจรปิด จากการตรวจที่เกิดเหตุนะครับ ทิศทางการการเดินของรถทั้งสองคันเนี่ยมาทางเดียวกัน รถเก๋งตามหลังมานะครับ ส่วนรายละเอียดที่แท้จริงอีกทีเนี่ยยังขาดคำให้การของฝ่ายรถเก๋งซึ่งยังบาดเจ็บอยู่ ถ้าเราได้สอบปากคำชัดเจนแล้วเนี่ยเราก็สามารถชี้ชัดได้ว่า
ใดเป็นฝ่ายประมาทครับต้องรออาการของเด็กให้ดีขึ้นแล้วก็อาการของคู่กรณีที่ได้รับบาดเจ็บด้วยให้ดีขึ้น
เพื่อจะสอบรายละเอียดให้ได้ว่ามายังไง
เหตุเกิดยังไงใครเป็นฝ่ายประมาท
ยังมีไฟฟ้าส่องสว่างซึ่งถ้าไม่ใช้ความเร็วเกินไป

ส่วนมากก็ไม่เคยเกิดเหตุลักษณะนี้ครับ

ความเสียหายของรถทั้งสองคันเป็นอย่างไร

แต่ในเบื้องต้นเนี่ยขอสอบ

แล้วก็ไม่มีไม่มีกล้องจากจากฝ่ายผู้ที่เห็นเหตุการณ์
หรือว่ารถคันอื่นก็ไม่มีประกอบ

สักห้าทุ่มกว่าค่อนข้างดึก

ญาติได้นำศพทั้งสามีภรรยาไปทำพิธีทางศาสนา

แล้วก็น่าเห็นใจครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
คือทางญาติเล่าให้ฟังว่าทั้งคู่เนี่ย
เดินทางไปทำมาหากินค้าขายผลไม้

เขาก็จะไปค้าขายที่จังหวัดพระนครศรีธุยา

ก็บอกว่าตำรวจพอแจ้งว่าลูกสาวเสียชีวิต
พอได้ยินปุ๊บแทบเป็นลมไปเลยอะค่ะ
ตำรวจบอกว่าให้รอเผาศพให้เรียบร้อยก่อน

ตอนนี้กังวลเรื่องหลานนะคะ
ก็เล่าให้ฟังว่าลูกสาวที่เสียชีวิตเนี่ย

แล้วตอนนี้พ่อแม่ตายแล้วอะค่ะ
แล้วสี่คนเนี่ยจะอยู่ยังไงนะคะ
ก็อยากจะให้คนก่อเหตุมาช่วยเหลือดูแล

เสียเสาหลักไปแบบนี้ทั้งพ่อทั้งแม่แบบนี้
ต่อไปก็น่าจะลำบากนะคะ
แหยมหวัดวาปีอายุสี่สิบห้าปี
เป็นพ่อของนายสามารถ
ก็บอกว่าอยากจะฝากถึงผู้ก่อเหตุ
ถ้าเมาอย่าขับรถเลย
พักผ่อนดีกว่าไปนอนพักดีกว่า

จนต้องมาเสียชีวิตกันแบบนี้นะคะ
ก็อยากจะให้คนที่ขับรถชนเนี่ย
เข้ามาคุยเข้ามาช่วยเหลือดูแลหน่อย
ตอนนี้พ่อเองก็ลำบากหลานก็ยังเล็ก

อยากจะให้เข้ามารับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นด้วย
ต้องเสียชีวิตจบชีวิตลงอายุก็ยังน้อยแต่ผมก็มีอยู่อยู่แค่นี้นะแต่ขอแบบว่า
เมาแล้วอย่าไปขับกันเลยดีกว่า
มันเกิดอันตรายกับคนอื่น

อันนี้เมาแล้วทำให้ผู้อื่นเขาถึงแก่ชีวิต
มันก็เป็นอันตรายกับคนอื่น

ว่าขับนี่สายไปสายมาเลยนะครับ

คนที่ขับรถยนต์แล้วก็ไปชนเขาเนี่ยนะฮะชื่อว่านายสุรัตน์สุสะสิน
ซึ่งตอนนี้สุรสิทธิ์นะฮะซึ่งตอนนี้ก็บาดเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
วันนี้เราก็ได้ไปคุยกับพ่อของเขานะครับพ่อชื่อว่านายสุลักษณ์นะ
ลูกชายชื่อนายสุรัตน์นะครับ ซึ่งพ่อบอกว่าหลังเกิดเหตุไปคุยไปเจรจากับทางญาติของผู้เสียชีวิตแล้ว
แล้วก็ได้แสดงความรับผิดชอบด้วยการมอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นไปก่อนหนึ่งหมื่นบาท
เพื่อให้ญาตินำไปใช้ในการจัดพิธีศพที่จังหวัดสุพรรณบุรี
แล้วก็จะเป็นเจ้าภาพงานสวดพระอภิษฐรรมศพให้นะครับซึ่งก็เป็นไปแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาหนึ่งคืน
รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและอยากขอโทษทางฝั่งครอบครัวผู้เสียชีวิต
ยังไงก่อนอื่นนะครับผมต้องขอโทษนะครับ ขอโทษกับผู้เสียหายคู่กรณีนะครับ
ที่เหตุการณ์ครั้งนี้ลูกชายเป็นคนที่ทำให้เกิดประสบจริงแล้ว
เหตุการณ์เนี่ยก็ไม่อยากให้เกิดเลย เพราะเป็นเหตุที่มันต้องเกิดขึ้นโดยที่ ไม่คาดคิดนะฮะ
คือผมก็ไม่อยากจะมีอะไรมากมายคือผมก็อยากจะขอร้องว่า เห็นใจกับลูกชายผมหน่อยนะ
เพราะว่าลูกชายผมก็ คือเขาก็ สำนึกนึก
ผิดเหมือนกันที่ว่าเกิดเหตุการณ์นี้เหตุการณ์ครั้งนี้ก็ไม่อยากจะให้เกิดนะฮะ
คือทางเราก็ไม่ได้นิ่งดูดายนะฮะ ทางเราก็ได้ ได้ให้การ ช่วยเหลือเบื้องต้นกับทางผู้เสียหายไปนะฮะ
และนอกจากนั้นเราก็ดูแล ลูกสาวเขาก็คือไปเยี่ยมเยี่ยน ไปดูนะ
และทุกวันผมก็ไปดูนะฮะแล้วก็เยียวยา
เราก็พยายามทำคือพยายามไก่เกลี่ยกับคู่กรณีนะฮะ
ให้ดีที่สุดที่เราจะทำได้นะฮะ
นะฮะแล้วก็ช่วยเหลือเป็นเจ้าภาพอย่างเมื่อคืนนี้ผมก็เป็นเจ้าภาพ
คืนแรก และทุกวันผมจะไปทุกวัน จนกว่าจะสิ้นภารกิจในการเผาศพของ
คู่กรณีผม นะฮะผมจะทำให้ดีที่สุดและเยียวยาให้ดีที่สุด
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ทางเรา จะหาว่าอย่างนี้เลยนะครับ
เราก็ไม่ค่อยมีฐานะที่คือเราก็เหมือนอย่างเขานี่แหละฮะ
คือเราก็ปากัดทีมทีมเหมือนกันแต่เราก็จะพยายามทำเยียวยาให้ดีที่สุด
คนที่พูดนี่คือนาย สุรัตน์สุสะสินเป็นพ่อของคนขับรถชนคนตายสองคน
คนขับรถเก่งแล้วไปชนเขาตายสองคนเนี่ยชื่อว่านายสุลักษณ์สุขสะสินนะ
ก็บอกว่าอ่าบ้านเขาก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันอืม
ฝั่งเขาก็เสียใจค่ะก็ถ้าจะเรียกร้องอะไรก็อยากให้เข้าใจว่าทางบ้านเขาก็
มีฐานะก็ประมาณกับครอบครัวผู้ตายนั่นแหละ อืม
แต่เขาตายสองศพ พ่อกับแม่นะ มีลูกอีกสี่คนนะใช่ค่ะ
คือทางพ่อของคนขับรถยนต์เนี่ยบอกว่าตอนนี้ลูกชายก็ยังช็อกอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่ยอมพูดไม่ยอมจา ซึ่ง ก็ยอมรับและพยายามบอกให้ลูกชายเนี่ย
รับรู้ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ลูกชายอยู่ที่โรงพยาบาลราชธานี
ยังมีอาการบาดเจ็บคือเจ็บหน้าอกกับที่บริเวณท้องน้อย
ส่วนลูกชายก็มีภรรยาแล้วภรรยาก็ตั้งคันอยู่สี่เดือน
คนในครอบครัวทุกคนก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยืนยันว่าไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ในการที่จะดำเนินคดีกันต่อไปกำลังสอบปากคำเพิ่มเติมอยู่นะฮะ
รอที่จะสอบปากคำเพิ่มเติมอยู่นะครับ
ที่สำคัญก็คือเรื่องของการตรวจวัดแอลกอฮอล์ด้วย ค่ะ